เป็นเหตุใหญ่มากเลยนะครับ ใช่ค่ะ
คุณคิดดูสิเอาขวานมาจามหัวกัน
กลางโรงอาหารโรงเรียน

ใช่ค่ะเขาเคยมีปัญหากันเคยมีเรื่องกัน
คราวนี้ค่ะทนไม่ไหวแล้วมาก่อเหตุแบบนี้นะคะ
อันนี้คือรุ่นน้องสิบสี่กลายเป็นศพนะคะอยู่ที่โรงอาหารเนี่ยโต๊ะกินข้าวในโรงอาหารแบบนี้ค่ะ
แล้วก็เลือดไหลเต็มพื้นแล้วนะคุณนะถูกรุ่นพี่วัยสิบหกเอาขวานจามไปถึงหกครั้ง
แล้วเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนเที่ยงเนี่ยนะคะตอนช่วงพักกลางวันเนี่ย
ซึ่งเอ่อเกิดขึ้นในโรงเรียนในพื้นที่ตำบลแม่สาวที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เด็กชายวัยสิบสี่เนี่ยสภาพคือจมกองเลือดอยู่แบบนี้ค่ะ
หน้าตักขาพาดอยู่บนเก้าอี้หัวตัวเนี่ยโดนขวานจามเป็นแผลเพียบเลยนะ
แล้วเหตุการณ์นี้คนที่ก่อเหตุคนที่ทำเป็นรุ่นพี่อายุสิบหกปีค่ะ
อยู่โรงเรียนเดียวกันนั่นแหละคิดดูสิรุ่นพี่นะไม่ได้หนีนะ
ถือขวานเปื้อนเลือดแล้วก็รอมอบตัวอยู่
ครับทีนี้ตำรวจก็ต้องนำตัวไปสอบที่สพแม่อายอะค่ะ
ปรากฏว่านี่นี่คือขวานที่ใช้ในการก่อเหตุจามหัวรุ่นน้อง
แล้วก็ตัวผู้ก่อเหตุเขาอ้างแบบนี้
บอกว่ามีเรื่องเขม่นกันกับรุ่นน้องคนนี้
หลายครั้งตั้งแต่เปิดเทอมแล้วนะฮะ
เห็นเขาบอกว่าเคยต่อยกันมาเป็นสิบครั้ง
ซึ่งที่ผ่านมานะคุณผู้ชมเวลาพี่รุ่นพี่สิบหกกับรุ่นน้องสิบสี่ต่อยกัน
พอรุ่นพี่แพ้เนี่ยมักก็จะโดนคนอื่นล้ออ้าวไม่เจ๋งจริงเนี่ยเนี่ยแพ้รุ่นน้องได้ยังไง
ทีนี้ตัวรุ่นพี่วัยสิบหกเองเนี่ยก็คงจะอายด้วย กดดันด้วยเครียดด้วยแค้นด้วยหลายอารมณ์อะค่ะครับ
แล้วทีนี้เมื่อวานนี้ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะรุ่นพี่เห็นว่ารุ่นน้องนั่งกินข้าวอยู่ในโรงอาหาร ครับ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงค่ะถือขวานไปแล้วก่อเหตุจามหัวฟันฟันฟันจนน้องตาย
ขวานที่เอามาเป็นอาวุธนะคุณผู้ชมฮะตัวเขาเองนะเขากล่าวอ้างไว้แบบนี้
บอกว่าเตรียมพร้อมไว้แล้วและเอามาซ่อนไว้ในโรงอาหาร
มาซ่อนไว้ในโรงอาหารไว้ก่อนพอถึงจังหวะช่วงทานอาหารกลางวันแล้วเจอรุ่นน้อง
ก็เลยไปหยิบอาวุธนี่แหละฮะมาจามหัวรุ่นน้องนะครับ แต่คุณผู้ชมฮะคำกล่าวอ้างที่เขาบอกว่า
เขามีเรื่องกับรุ่นน้องบ่อยครั้งนะต้องฟังความจากทางโรงเรียนด้วย
ถูกต้องค่ะเดี๋ยวให้ฟังเลยเพราะว่าวันนี้เนี่ยนะคะเราก็ไปดูบรรยากาศที่โรงเรียน
วันนี้ไม่มีการเรียนการสอนค่ะเพราะว่าเหตุการณ์สลดที่มันเกิดขึ้นกลางโรงอาหารแบบนี้
มันกระทบกับสภาพจิตใจของเด็กและครูเขาปิดการเรียนการสอนสามวัน
แล้วเราเนี่ยไปคุยกับผอค่ะผอสมนึกอินหวันอยากถามผอหน่อย
ที่บอกว่าต่อยกันมาเป็นสิบครั้งแล้วน้องสิบสี่กับพี่สิบหกเนี่ยจริงเหรอคือผอ.พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะมันเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญสะเทือนใจสะเทือนความรู้สึกนี่โรงเรียนหารือร่วม
กันกับหน่วยงานกับพื้นที่การศึกษา แล้วก็จะฟื้นฟูเยียวยาสภาพจิตใจ ทุกคนช็อกจริง ๆ อันนี้ต้องเอานักจิตวิทยามาพูดคุยด้วยนะ

ใช่ผอคะสรุปคือน้องก็เคยต่อยกันมาเป็นสิบครั้งแล้วแล้วรุ่นพี่แพ้ตลอดจริงเหรอคะ
ผอบอกว่าอันนี้มันเป็นคำบอกเล่าของฝั่งนักเรียนสิบหก
หลังจากก่อเหตุนะนะพอครูเขาควบคุมตัวได้แล้วก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมารับตัว
อันนี้ผอไม่ได้ยืนยันไง ว่ามันมีเหตุการณ์แบบชกต่อยกันแบบนี้จริงๆอะ ใช่
แล้วร่างของคนตายเนี่ยนะคะตอนนี้ทางโรงเรียนเองก็ช่วยอำนวยความสะดวกเอาร่างไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิต
เดี๋ยววันเสาร์นี้น่าจะมีพิธีการชาปนกิจนะคะเดี๋ยวฟังเสียงผอกันหน่อยค่ะ
ประเด็นที่เด็กทะเลาะกันเนี่ยในโรงเรียนนี้ไม่เกิดขึ้นเลยนะครับเพราะว่า คุณครูประจำชั้นยืนยันได้เพราะเด็กถ้ามีมีเหตุทะเลาะวิวาทเนี่ย
นะครับทางโรงเรียนจะเชิญผู้ปกครอง ทั้งสองฝ่ายแล้วก็เด็กนะครับมาทำบัน
ทึกนะครับตามระเบียบของทางราชการ แล้วก็ยืนยันได้เลยว่าเด็กสองคนนี้ไม่ไม่ได้ทะเลาะกันในโรงเรียนแล้วก็ อาจจะมีเพียง
ผู้ก่อเหตุนะที่ค่อนข้างจะขาดเรียนบ่อยแล้วก็มาเรียนสายบ้าง นี่ไงเรื่องของการทะเลาะกันเนี่ย คือผอบอกว่าถ้าเกิดว่าเด็กต่อยกันจริงๆครูที่ โรงเรียนก็ต้องรู้ ครับเออครับ
ใช่ฮะแล้วก็ต้องเชิญผู้ปกครองมาพูดคุยทั้งสองฝ่าย
แต่ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาระหว่างเด็กทั้งสองคน
เรื่องที่ตัวเด็กผู้ก่อเหตุเล่าคือการเล่าอยู่ฝ่ายเดียว

คือมันเป็นประเด็นแหละฮะที่สังคมจับตามองอยู่
ถ้าเด็กเคยมีปัญหากันมาก่อนแล้วมาชำระแค้นกันรุนแรงแบบนี้

แต่ถ้าเด็กไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนแล้วอยู่รุ่นพี่
ซึ่งเป็นคนก่อเหตุวัยสิบหกใช้อาวุธขวานมาจามหัวรุ่นน้อง
คือมันต้องเป็นเรื่องมันต้องเป็นเรื่องที่แค้นกันมากถูกไหม
ถ้าเกิดว่ากล้าก่อเหตุขนาดนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชม
อันนี้คือเราไม่รู้หลายครั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียน
แล้วครูไม่รู้เรื่องก็มีเหมือนกัน
หรือว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาพจิตใจของเด็ก
แต่อันนี้มันต้องมีสหวิชาชีพในการสอบสวนต่อนะ
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวต้องส่งตัวเด็กสิบหกที่ก่อเหตุ
ไปฝากขังสารจังหวัดฝาง

เอาจริงนะพ่อของน้องเองก็ยังทำใจไม่ได้ค่ะ
แล้วฝั่งฝั่งผู้ก่อเหตุเล่าว่าน้องเนี่ยน้องสิบสี่เนี่ยนะ
เคยมาทำร้ายตัวเองแต่ว่าพี่ไม่ได้ตอบโต้
แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องเหมือนกับแบบล้อ
เหมือนกับล้อเลียนเยาะเย้ยมาเป็นปี
สุดท้ายฝั่งพี่ทนไม่ไหวเลยก่อเหตุแบบนี้ค่ะ

พอสบโอกาสน้องนั่งอยู่แล้วเข้าไปฟันเลยค่ะ
แต่เรื่องนี้ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสหวิชาชีพด้วยนะ
ในการตรวจสอบเพราะเป็นเรื่องของโอ้โหเด็กมากนะครับ
เด็กคนอื่นในโรงเรียนที่เห็นเหตุการณ์ ใช่ฮะ ค่ะ